หนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีคือตกงานไม่มีเงินใช้
ก็เลยไปขโมยทองของภรรยา
ไปขโมยจากกระเป๋าภรรยาเลยนะภรรยาไม่รู้เลยนะครับ

ปรากฏว่าคุณร้านตรวจสอบทองเขาตรวจพบว่ามันเป็นทองปลอม
ทีนี้เจ้าตัวจะโดนคดีอะไรหรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทองของเมียเป็นทองปลอมนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองชมบุรีนะครับ
ได้รับแจ้งจากนายมณิษยรักษ์อายุหกสิบสองปี
เจ้าของร้านทองแห่งหนึ่งภายในซอยทองหลาง
หมู่ห้าตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
ให้มาควบคุมตัวนายสุภกรพิมพวงอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวจังหวัดสุรินทร์
พร้อมกับสร้อยคอทองคำปลอมหนึ่งเส้นนะฮะ
โดยนายมณิษฐ์เจ้าของร้านเปิดเผยนะครับบอกว่า
ในช่วงเย็นขณะที่เขาเองเปิดร้านทองอยู่
ก็นายสุภกรซึ่งเป็นลูกค้าเข้ามาในร้าน
แล้วก็เอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองสลึงหนึ่งเส้นจะเอามาขาย
ทีนี้ครับตัวนายมณิชเจ้าของร้านก็รับสร้อยคอทองคำมาชั่งดู
แล้วก็รู้สึกผิดสังเกตคือตรวจสอบไปตรวจสอบมา
คือคนดูทองเขาดูออกนะเจ้าของร้านทองเขายิ่งดูออกอยู่แล้ว
เขาเลยบอกมันมีส่วนเหมือนทองปลอมเลยนะ
ก็เลยตัดสินใจครับขออนุญาตนะเอาไฟมาเผานะ
ปรากฏว่าทำให้ทองที่ชุบไว้มันละลายกลายเป็นสร้อยดำแบบนี้นะครับ
ด้านในมันไม่ใช่ทองคำแท้ก็เลยต้องแจ้งตำรวจมาจับนะครับ
โดยเจ้าของร้านทองบอกว่าเห็นข่าวในช่วงนี้เนี่ย
คนเอาทองปลอมมาจำนำโอ้มูลค่าความเสียหายของร้านทองเยอะ
แล้วก็ตัวเขาเองก็เคยโดนลักษณะนี้มาแล้วนะฮะ
จึงระวังตัวเพื่อไม่ให้โดนหลอกขายทองปลอมอีก
แต่ทีนี้ครับทางด้านของนายสุภกรผู้ที่เอาทองปลอมมาขาย
ก็เปิดเผยบอกว่าผมตกงานต้องการหาเงินไปซ่อมรถ
ต้องใช้เงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทำยังไงไม่รู้ ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยต้องขโมยทองคำเมียที่อยู่ในกระเป๋าเอามาขายที่ร้านทอง
เมียก็ไม่รู้แต่แน่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทองคำของเมียเป็นทองปลอมนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ยังไม่ได้ดำเนินคดีเพราะทางร้านทองยังไม่ได้ จ่ายเงินค่า ขายทองให้นะครับ
เพียงแต่ต้องรอการสอบสวนเมียของนายสุภกรอีกครั้ง
เพื่อที่จะรู้ว่านายสุภกรมีความตั้งใจเอาทองมาขาย โดยรู้หรือไม่ว่าเป็นทองปลอม
แล้วตั้งใจเอาทองปลอมมาขายหรือไม่รู้ว่าทองของเมียเนี่ยเป็นทองปลอม
ล่าสุดวันนี้นะครับพันธ์ตำรวจโทนิทิศทองดีสารวัตรสอบสวนสพเมืองชมบุรี
ก็เปิดเผยนะครับว่าจะเรียกร้านทองเนี่ยเจ้าของร้านทองรวมถึงนายสุภกรมาสอบสวนอีกครั้ง
ก็ต้องถามเจ้าของร้านทองว่าจะเอาเรื่องเอาราวหรือเปล่าจะแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่
หากมีการแจ้งความก็จะดำเนินคดีกับนายสุภกรในข้อหาพยายามช่อกงทรัพย์
แต่หากทางเจ้าของร้านทองไม่แจ้งความก็จะปล่อยตัวไปนะฮะ